เบิร์ตไปเห็นแม่ครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงครับ ตกใจมากแล้วอีกอย่างคือว่าเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ อืมมาเจอกันครั้งแรก เขามี
กิริยากับเรายังไงมั่ง บอกแม่ทำไมเป็นขนาดนี้ บอกแม่ก็ไม่รู้ ลูกก็กอดหนู
ร้องไห้ก็ให้กำลังใจ สู้นะ
เป็นเสาหลักของครอบครัว

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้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
รับคุณผู้ชมนะครับด้วยความสดชื่นจริงนะครับ
เข้าสู่รายการที่ช่วยเหลือนะครับ
ผู้ที่ด้อยโอกาสผู้ที่ต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตเรา

เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

ไปไหนก็มีแต่คนโอ้โหแซ่ซ้องสันเสริญ

ขอบคุณมากเลยที่เป็นขวัญใจรักย่า

ฝึกร้องมานะคะให้ครบสิบ
ร้องครบเมื่อไหร่หยิบไปอีกค่ะหนึ่งล้าน
ล้านบาทครับแน่นอน
ตอนนี้ก็มาถึงนักสู้ชีวิตของเรา
คนล่าสุดนะครับก็อยู่กับเรามา

เรามาทบทวนเรื่องราวของเธอกันอีกสักครั้งหนึ่ง

สามปีแล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่ให้เลยจากที่หนูเคยดีๆแล้วอยู่ๆมันไม่มีเลี้ยวไม่มีแรงลุกจะทำงานก็ลุกไม่ได้มันปวดไปหมดยึดจับอะไรก็ไม่ได้มันหลุดมือไปหมดเลย

มันก็หลุดมืออ้าปากก็ไม่ขึ้นแบบคล้ายๆเหมือน

หนูตกใจที่ว่า ทั้งตัวหนูมันเป็นรอยเหมือนเก็ดงูคาบงูขึ้นมาเลย
นี่คือกำมือสุดแล้ว สุดแล้วค่ะ ที่เป็นแรกๆอะอยู่ดีๆทำไมอยู่
มันอยู่
ทำกันดีหรือไร กับคนเคยรัก กับคนเคยใคร
เธอสิเป็นคนไป ฉันสิจำใจทน
ร้อง ได้ครับ
ขอต้อนรับคุณบังเอิญนะครับนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเรา
ตอนนี้ก็นั่งอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณบังเอิญครับ
พี่บังเอิญ
บังเอิญแล้ววันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่พี่บังเอิญ มาในรายการของเราอีกครั้งหนึ่ง
เราจึงรวมตัวนะครอบครัวเรียกว่าเกือบครบ
เกือบครบ ขาดลูกคนโตไปหนึ่งคน
ด้วยวันนี้ติดภารกิจวันนี้เราจึงเชิญลูกนะคะแล้วก็สามีครอบครัว
เรียกว่าครอบครัวทั้งหมดของพี่บังเอิญนะคะมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเลยที่อยู่ตรงนี้นะคะสวัสดีนะคะ

คุณอ่อนศรีคุณเบิร์ต น้องบิว น้องเบ้น แล้วก็ลูกสาวคนเล็ก
วันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้มาเป็นกำลังใจให้กับคุณบังเอิญนะครับ
เบิร์ตนี่เป็นลูกคนที่สอง เบิร์ตรู้นานหรือยังว่าคุณแม่ไม่สบาย คนที่สองจ้ะ
รู้ประมาณปีถึงสองปีครับ แต่ว่าเราได้แค่รู้ เราไม่เห็นจากภาพจริง
ตอนนี้เบิร์ตเองก็มีแฟนมีครอบครัวก็คือแยกไปอยู่ต่างหาก

ทราบว่าแม่ป่วยแต่ว่าก็ไม่เคยเห็นอาการแม่ว่าแม่เป็นยังไง ครับ
ไปเห็นแม่ครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงครับ?
ตกใจมากแล้วอีกอย่างคือว่าเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
จากมือที่เคยหยิบ จากตอนนั้นหยิบไม่ได้เลย
บางทีโดนเนื้อโดนตัวแรงแรงไม่ได้เลย มีอาการเจ็บ
ปกติถ้าแม่แข็งแรง ผมจะหยอกล้อกับแม่
เขาก็โอเคเล่นกับเราได้
บางทีก็มีเผลอลืมไปว่าแม่ไม่เป็นแบบแต่ก่อนแล้ว
เขาก็อย่าทำแม่แรงแม่เจ็บแล้วก็เจ็บเจ็บปวดมาก
ตลอดเวลาที่ผ่านมานี่โทรศัพท์คุยกับคุณแม่
คุณแม่ก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นขนาดนี้

ก็พยายามจะไม่ให้ลูกเป็นกังวล ใช่ไหมครับ ค่ะ ใช่
กลัวจะห่วงอีกเขาขับรถตั้งจังหวัดขึ้นลงเขาจะมาคิดเป็นห่วงแล้ว
เกิดเป็นอะไรขึ้นมาอีก ก็ไม่อยากให้ลูกรู้ มาเจอกันครั้งแรก
เขามีปฏิกิริยากับเรายังไงมั่ง เขาเขาก็ก้อนนู่ร้องไห้ว่า
บอกแม่ทำไมเป็นขนาดนี้ บอกแม่ก็ไม่รู้
บอกมันมาของมันเอง แม่ไม่อยากเป็น ลูกก็กอดหนูร้องไห้
ก็ให้กำลังใจ ลูกก็บอก แม่ก็สู้นะบอกแม่สู้แหละ

ส่งเงินมาช่วยคุณพ่อบ้างไหมครับก็ช่วยแต่ว่าไม่ได้ช่วยได้มาก
อืมพอผมจะช่วยพ่อกับแม่ก็บอกว่าไม่ต้องการเงินของ
ลูก อยากให้ลูกเอาเนี่ยเอาไว้ใช้ใช้จ่าย

ค่าบ้านค่าเช่าตรงนี้
แล้วก็ค่างวดรถใช้กิน
ของผม เวลาลูกเอาตังค์มาให้บอกลูกไงคะพี่อ่อนศรี

กระเป๋าผมก็ขับรถปิดรถนี้
ไม่อยากบอกว่าให้ลูก
เอาตัวให้รอดเลี้ยงครอบครัวให้
รอดไม่ต้องมาขอเงินพ่อแม่ ให้ลูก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

ก็อยากจะช่วยคนที่อ่อนแอทั้งนั้นไม่ว่าจะ
เป็นลูกหรือว่าถ้าพ่อแม่แข็งแรง

ลูกเหมือนกัน ค่ะ เบิร์ตมีของที่

เชิญค่ะ เชิญเลยครับ สู้นะ
เป็นเสาหลักของ

เดี๋ยวโรคนี้ก็หายไปเองแม่

ไหวแม่ แม่ต้อง

สิ่งที่เบิร์ตทำวันนี้ค่ะพี่เป๊กว่ามันงดงามและชื่นใจเป็นที่สุด
มากกว่าเงินทองไหนที่เอามาให้แม่นั่นคือความรักของลูก
เป๊กว่ามันอิ่มเอมที่สุดแล้วล่ะวันนี้ดีจริงนะคะ
นี่คือความรักที่ลูกมีให้นะครับแล้วก็ คงจะรวมกับความรักที่ พวกเราทุกคนนะครับ ค่ะ
ให้กับคุณบังเอิญให้กับครอบครัวเป็นกำลังใจ ให้ผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปให้ได้นะครับ
โรคร้ายมันเป็นได้มันก็ต้องหายได้นะอย่างที่ลูกชายเขาพูดนะ
วันนี้เรามาเริ่มต้น กันใหม่ คุณบังเอิญบอกกับเราว่าต้องการเงินทุนไปสู้ชีวิตเนี่ย
หกหมื่นบาทนะครับซึ่งตอนนี้ได้ไปแล้วหกหมื่นบาทแต่ว่าการแข่งขันยังไม่จบลง
เพราะว่ายังไม่ได้ร้องผิดนะครับและตัวช่วยก็ยังเหลืออีกหนึ่งตัว
เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มกันที่เพลงที่ห้า พร้อมนะครับ
เอาละครับถ้าพร้อมเรามาเริ่มการแข่งขันกันที่เพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ

ถ้า ฟังไปแล้ว พอได้ไหมครับเพลงนี้

ถ้าร้องถูกนี่แปดหมื่นนี่เป็นของเราเลย

ก็ได้ เพิ่มทันที
นี่มาจากเนื้อเพลงหรือว่ามาจากพวงมาลัย

กำลังใจลูกก็สามีแล้วก็ลูกส่งให้แม่
แล้วก็ลูกสาวส่งทางนู้นมาให้ลูกสาวก็ส่งมาด้วย
ทีมงานเลยนะทีมงานของคุณบังเอิญวันนี้มาครบ
ตอนนี้ต้องบอกให้ก่อนสิทธิ์ของคุณบังเอิญก็มีนะครับ
ถ้าอยากได้หกหมื่นก็บอกผมว่าหยุดแล้วก็รับหกหมื่นบาทเลย

แต่ถ้าจะเล่นต่อ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับ
ที่มีอยู่อาจจะเหลือครึ่งหนึ่งถ้าเกิดร้องผิด
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้า
มูลค่าแปดหมื่นบาทคุณบังเอิญนะครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัดสินใจสู้นะครับตอนนี้ตัวช่วย เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ด้านล่างครอบครัวไม่รู้ตรงใจไหมลูกนี่แอบเห็นแล้วนะคะ
กับบิวบอกว่าไม่ใช้พี่อ่อนศรีทำหน้าเหมือนผิดหวัง

ก็เห็นไม่เคยเห็นเขาซ้อมเพลงนี้เลย
ดีเขาจะร้องเพลงนี้ไม่ด้วยไม่ใช่ตัวช่วย
นี่บ่นกำลังบ่นอยู่ใช่ไหมเนี่ยกำลังบ่นอยู่ใช่ไหม ไม่เคยได้ยินซ้อมเพลงนี้เลยแล้วอยู่ดีๆจะร้อง
แต่ก็ไม่รู้เพราะว่าเขาอยู่บ้านอยู่อยู่เมือง กาญ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาซุ่ม ซ้อมอยู่ก็ ไม่รู้ แม่ ได้ซ้อม ไหม อ้าว เขา อาจจะอ่าก็ลองถามดูสิลองถามดูแม่จ๋ายังไง คะ เออ แม่ ก็ไม่เคยร้องแม่ก็ไม่เคยร้อง แต่ฟังจนจนคุ้นหูเลยไง

ก็แม่มั่นใจว่าแม่ต้องร้องได้ไง
ไม่เคยฟัง ไม่เคยซ้อม แต่มั่นใจว่าร้องได้ เพราะว่าได้กำลังใจมาจากเบิร์ตนี่แหละ ได้พวงมาลัยมา
คุณบังเอิญตัดสินใจแล้วนะครับเราก็เคารพในการตัดสินใจของผู้แข่งขัน
นักสู้ชีวิตทุกท่าน ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีให้มีสติเยอะๆขอให้ร้องได้ ตอนนี้เป๊กว่ากำลังใจน่าจะสำคัญที่สุด ครับ แม่ให้น้องบิวมาหอมแก้มแม่ บิว มาหอมแก้มแม่หน่อยแม่อยาก มาหอมแก้มคุณแม่หนึ่งที นอกจากพวงมาลัยแล้วต้องการการหอมแก้ม จากลูกสาว

เอาล่ะตอนนี้ได้กำลังใจทั้งลูกชายลูกสาวนะครับ
คุณผู้ชมในห้องส่งทั้งพิธีกรสองท่าน
มาถึงเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่ห้า เพลง มาครับ
สู้นะพวกเราโชคดีนะขอให้ได้นะให้ได้นะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
หาผู้ชายถูกใจไม่มี
เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝัน
ว่าพบผู้ชายยอดดี
พาไปเที่ยวดูหนัง
พาไปนั่งจูจี
แล้วพาไปเที่ยวชมสวน
เด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ
เสียบหูไว้ตั้งหลายหนแล้วเสียบหลุดเสียบหลุด

ทุกใจตึตาเทนี
แม่เสียดายจัง
เฮ้ยเสียดายจัง

คิดทบทวนเรื่องเป็นเช่นนี้
ผู้ชายอะไรน่าหยิก
กะซีกะซิกน่ารักน่าติง
เพียงมาออดอ้อสอน
ทำสนอมากมี

อันหนุบหนับหนุบหนับเขาจับเขาจี้
ทุกใจตื่นมาเสียนี่
แม่เสียดายจัง
เสียดายจัง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต